ว่างแดดออกฝนออกมาเลือกอะเลือกแล้วเป็นแบบนี้กันสิเขาอยู่มาสี่ปีมันก็ไม่ทำอะไรเขาพอเขาจะคัดเลือกมาเป็นนายกมึงก็ขัดขวางเขาทุกอย่าง ขอใช้สิทธิ์ เสนอชื่อบุคคล ให้รับตำแหน่งหรือดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คือนายพิธาลิ้มเจริญ
ขอผู้รับรองครับ ว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่นั้นเนี่ยมันขัดต่อข้อบังคับขัดต่อ
กฎหมาย การเสนอของท่านสุทินคลังแสงเนี่ยไม่ใช่ญัตติครับ ญัตติดังกล่าวนะครับว่ากระทำซ้ำไม่ได้ผิดตามข้อ สี่สิบเอ็ด ขอผู้รับรองด้วยครับ ผมเกรงว่าจะไม่ชอบ การ ซึ่งมีสถานะ ผมไม่พูดว่าเป็นญัตติ เสนอ ประ ครับ เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับ